คุณผู้ชมคะสำหรับ ห้า จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
และเข้มงวดตอนนี้ต้องเติมคำว่าอย่างยิ่งไปด้วยนะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นอกจากจะต้องมีเอกสารต่าง
ในการแสดงตนว่าเราจะเดินทางไปไหน
จะต้องมีแอปพลิเคชันหมอชนะแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญจำเป็น
เพราะถ้าเกิดไม่ทำตามนี่มีความผิด

มันเป็นบรรยากาศความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นคุณสืบสกุลคุณผู้ชมคะ
นี่คือที่อำเภอเพราะอะไรล่ะ
ประชาชนที่ชนบุรีเนี่ยนะแห่กันไปต่อแถว
เพื่อที่จะขอเอกสารเอามายืนยัน
เวลาเจอด่านเนี่ยจะได้เอาเอกสารนี้ยื่น
ว่าฉันมีความจำเป็นต้องเดินทางบรรยากาศ
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จริงนี้

ที่ต้องมีการไปขอเอกสารจากหน่วยงาน
เพื่อการเดินทางเข้าออกพื้นที่จังหวัดต่างนะครับ
แต่คราวนี้ประชาชนก็อยากจะรู้ว่า
จะต้องกรอกอะไรบ้างจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้าง
และเอกสารเป็นรูปแบบไหนนะฮะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญการลงนามประกาศเนี่ยนะคะ

เพื่อที่จะแสดงตนกับเจ้าหน้าที่
มันมีผลบังคับใช้วันนี้ไงเจ็ดมกราคม

เราก็เลยจะเห็นที่ ที่ว่าการ

คนไปต่อคิวแน่นเลยนะ
ขอเอกสารรับรองจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าเขาเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขอเอกสารเพื่อที่จะแสดงตน
กรณีที่จำเป็นต้องเดินทางเข้าออกนอกพื้นที่หรือว่าจะข้ามเขตจังหวัด
เพื่อที่จะเอาเอกสารนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจ
หรือว่าจุดตรวจตามถนนเส้นทางคมนาคมสถานีขนส่งสถานีโดยสาร
แต่ทีนี้ คือประชาชนเขาไม่เข้าใจไงคะว่าเอกสารนี้เนี่ย
มีให้ดาวน์โหลดผ่านทางออนไลน์ได้ไหม หรือยังไง ครับ
หรือประชาชนต้องมาขอที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ก็เลยทำให้คนเนี่ยแห่ไปขอที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเป็นจำนวนมากเลย
ทีนี้ดูเอกสารรับรองของทางกรมควบคุมโรคที่ออกมาเป็นตัวอย่างหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คนที่ไปขอเนี่ยจะต้องกรอกข้อมูลให้ละเอียด
แล้วจะต้องมีลายเซ็นเจ้าหน้าที่รัฐสามลายเซ็น ครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะแล้วก็ต้องมีลายเซ็นของนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน
หรือว่าอบต รวมทั้งจะต้องมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข
สสจ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอสม.
คือทางจังหวัดเขาแต่งตั้งใครที่จะลงนามเซ็นได้เนี่ย ใช่
ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นต้องมีลายเซ็นเหล่านี้อยู่บนเอกสารของท่าน
ถ้าไม่มีลายเซ็นเหล่านี้ถือว่าท่านไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ
แต่ว่าในช่องความเห็นของพนักงานเจ้าหน้าที่
เขาก็จะมีกรอกด้วยนะว่าเจ้าหน้าที่รับรองหรือไม่

หรือถ้าไม่รับรองก็จะติ๊กช่องนี้
แต่มีเหตุผลเนื่องจากจุดหรืออื่น
ที่ไม่อนุญาตให้มีการเดินทางเนื่องจากจุด
จุด ใช่แล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นบรรยากาศที่คนมาเยอะๆเนี่ย
ประชาชนต้องการมาขอเอกสารหลายคนไงค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ออกเอกสารรับรองของทางอำเภอ
มีอยู่น้อยก็เลยทำให้กว่าจะเสร็จ
เอกสารแต่ละฉบับมันต้องใช้เวลานาน

ขอเรียนอีกนิดนึงนะฮะในเอกสารก็จะมีข้อมูลที่ท่านต้องกรอก
ช่นช่วงเวลาในการเดินทางท่านจะเดินทางเที่ยวเดียว
หรือเดินทางไปกลับท่านเดินทางออกจากจังหวัด
จากอำเภอจากเขตตำบลอะไรหมู่ที่เท่าไหร่
แล้วก็ท่านถ้าต้องเดินทางกลับ
ท่านจะเดินทางกลับจากปลายทางที่ไหน
จากจังหวัดอะไรอำเภออะไรเขตอะไรวันที่เท่าไหร่
ภาษณะที่ใช้ในการเดินทาง
แล้วก็ต้องลงนามว่าขอรับรองว่าข้อมูลที่ท่านกรอกเป็นความจริง
และรับรองว่าจะปฏิบัติตามพระราชกำหนด
การบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉิน

เนี่ยเอกสารทั้งหมดเนี่ยคุณมันต้องกรอกให้ละเอียด

ถูกแต่ประเด็นนึงที่พอเรารู้เมื่อวาน
ว่าจะต้องมีเอกสาร และเขามีผลบังคับใช้วันนี้เลยไง
แปลว่าระยะเวลามันสั้นมากที่จะให้ประชาชนได้เตรียมตัว
อันนี้เป็นเสียงสะท้อนหนึ่งนะของประชาชนที่เขาบอกว่า

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เพียงพอที่จะออกเอกสารให้ได้อย่างรวดเร็ว
และที่สำคัญเวลาคนมารอที่อำเภอเยอะเนี่ย
เอามันจะยิ่งเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไหม

ถ้าเกิดทางราชการปรับปรุงแก้ไขเรื่องของการขอใบรับรอง
อาจจะแจ้งประชาชนมาก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
แล้วค่อยมีผลบังคับใช้

เออเดี๋ยวลองฟังเสียงประชาชนไหมคะ
คนนี้เนี่ยเขาจะเดินทางจากชนบุรีไปบางนา

ต้องมาขอเอกสารแบบนี้มันเกิดปัญหาอะไรบ้างฟังค่ะ

ธุระแต่เช้ามาเสียเวลาอยู่นี่ก็ครึ่งวันแล้วอะมันไม่ใช่ แล้วใช่แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคนที่มานี่ไม่มีโควิดน่ะมันเท่ากับเอาเชื้อโรคมารวมตัวกันน่ะมันไม่สามารถรู้ได้ใครเป็นไม่เป็นน่ะ ใช่ค่ะอยากให้คิดใหม่แล้วคนจะเดินทางแค่ชั่วโมงเดียวแต่มารอที่ครึ่งวันน่ะมันไม่ใอยากให้เขาทำระบบใหม่ ช่อะค่ะ อืมมันก็เห็นใจอะเนาะ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยประชาชนเขาก็บอกบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากนั้นเรามาดูประชาชนในพื้นที่รอยต่อดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมอย่างบริเวณตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาที่ชนบุรี

ตรงนี้นะมันเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญ
โรงงานใหญ่โรงงานสำคัญหลายแห่งเลย
แล้วภาพบรรยากาศก็คือแน่นอนค่ะว่า
สาวโรงงานหนุ่มโรงงานเนี่ยก็จะต้องมีการเดินทางข้ามไปมา
ระหว่างพื้นที่ บ้านอยู่อีกจุดหนึ่งโรงงานอยู่อีกจุดหนึ่ง
ทีนี้ก็เลยทำให้คนเขาก็กังวลใจนะคะ
ว่าการที่ประชาชนจำนวนมากจะต้องเดินทางแต่ละวัน
แล้วจะเดินทางผ่านได้ไปทำงานแต่ละวันเนี่ย
ต้องไปขอหนังสือรับรองจากราชการ
เอ้ามันก็กลายเป็นความกังวลใจอีก
ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามแล้วจะมีโทษ
หรือทำให้การเดินทางไปทำงานในแต่ละวันทำไม่ได้หรือเปล่า

นางสาวสุนัชนันวิรัฒนโชธ
บอกว่าให้ประชาชนที่ต้องการออกนอกพื้นที่เนี่ย

แล้วถ้าเกิดไม่มาอันนี้จะมีโทษตามกฎหมายรุนแรงด้วย
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เน้นย้ำมาแบบนี้

เมื่อเช้านี้ก็มีประชาชนไปติดต่อรอขอเอกสารเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัด ครับ
หลังจากที่มีประกาศออกมาเนี่ยนะคะซึ่ง การขอเอกสารรับรองของสมุทรสาครเนี่ย
แตกต่างจากเมื่อกี้นะ เพราะว่าที่สมุทรสาครไม่จำเป็นต้องมีลายเซ็นเจ้าหน้าที่รัฐถึงสามลายเซ็น
ครับ แค่เอาลายเซ็นเดียวพอแต่ต้องแสดงความจำนงค่ะ
ว่าจะเดินทางเที่ยวเดียวหรือว่าจะเดินทางแบบไปกลับรวมถึงต้องระบุเลยนะ
ว่าใช้รถอะไรในการเดินทางข้ามจังหวัด ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ
เอกสารเขาจะมีความเข้มงวดตรงนี้ขอให้ท่านได้กรอกนะฮะ
ถูกต้องสำหรับที่สมุทรสาครไปโหลดเอกสารได้นะคะ
ผ่านทางเฟซบุ๊กสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็แนบเบอร์กำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่รัฐให้โทรถามได้เลย
ท้ายที่สุดแล้วเอาจริงนะเราอ่านข่าวมาเนี่ย
พื้นที่ภาคตะวันออกเงื่อนไขก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนั้นต้องใช้สามลายเซ็นส่วนพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร

ใช่นะฮะก็ต้องดูมาตรการของจังหวัดเขาด้วยนะครับ
ท่านอยู่จังหวัดไหนท่านก็ตรวจสอบรายละเอียดของจังหวัด
แล้วก็คำสั่งให้ดีนะครับ